การนองเลือดกันหน่อยในบ้านหลังนี้

ก็ขอตั้งวงทำกับข้าวกันกงเหล้ากินกัน
ที่ผ่านมาเขาก็เป็นแบบนี้นะไม่เคยมีปัญหา
จนกระทั่งนำมาซึ่งวันเกิดเหตุ
เลือดนองท่วมพื้นคุณผู้ชม
คือเรียกได้ว่าทุกพื้นที่ของบ้านเช่าหลังนี้

เกิดอะไรขึ้นกับคนงานสามคน

ในพื้นที่อำเภอโคกสำโรงที่ลบบุรีนะคะ
ตำรวจบอกว่ารับแจ้งเหตุเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง

ชื่อนายสมิงศรีโยหะอายุสามสิบเจ็ดปี
บริเวณใบหน้าลำคอเนี่ยมีแผลแล้วก็เลือดไหลทะลักนองท่วมพื้นเลย
ส่วนอีกคนค่ะคือนายสมภารหวังแต้มกลางหวังแต้มกลางอายุสี่สิบสี่ปี
บาดแผลที่ใบหน้าลำคอเลือดไหลทะลักออกมาเป็นจำนวนมาก
หมดสติอยู่ภายในห้องบ้านหลังดังกล่าว
นะคะทีนี้ต่อมาทางด้านของตัวนายสมิงเนี่ย
มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเจ้าของบ้านเช่าชื่อนางจรินผลกาย
หกสิบสาม ปีบอกนะคะว่า สามสี่ เดือนก่อน
เหล่าบรรดาคนงานเนี่ยก็มาเช่าบ้านอยู่ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันเลยนะ
ไม่เคยส่งเสียงเดือดร้อนรำคาญด้วยซ้ำจนกระทั่งเห็นว่าหยุดงาน
แล้วเขาก็มานั่งสังสรรค์กันแล้วมีคนได้ยินเสียงบอกเหมือนมีคนทะเลาะกัน
แล้วหลังจากนั้นนายวรวิทย์ค่ะคนเห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเล่าว่า
เขาได้ยินเสียงคล้ายกับคนร้องขอความช่วยเหลือ
มองมาที่บ้านหลังนั้นเห็นขาของนายสมิงคนตาย
เฮ้ยทำไมเหมือนมีเลือดไหลออกเดินมาดูแต่เจ้าตัวเองก็บอกกลัวกลัวนะคะ
เพราะว่าเห็นเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากเลยตัดสินใจรีบแจ้งตำรวจ
สอบส่วนเพิ่มเติมค่ะบอกว่ายังมีอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์แห่งนี้
ก็คือตัวคนงานอีกคนนั่นแหละค่ะที่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
นั่นก็คือนายคมสรรค่ะอายุสามสิบแปดปีขับรถกระบะสีดำออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า
แล้วตอนนี้คาดว่าเขานี่แหละคือคนก่อเหตุตำรวจออกติดตามตัว
เดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรวจจับสัญญาณโทรศัพท์
ตอนนี้พบว่านายคมสรรขับรถไปทางอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาแล้ว
เร่งไล่ล่าติดตามตัวอยู่ค่ะแต่ยังไม่รู้ปมก่อเหตุนะคุณ

เพราะทั้งจริงแล้วที่ผ่านมาก็สังสรรค์กันแบบนี้ ครับ
จนกระทั่งนำไปสู่การก่อเหตุโอ้โหน่ากลัวมากนะคะ